ท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอยู่กันถึงสามทุ่มครึ่งนะฮะ
เดี๋ยว ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเราถ่ายทอดสดศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ
อ่าดูข่าวสารกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับดูเหตุการณ์ที่อุทัยธานีหน่อยนะฮะ
จากที่ว่าการอำเภอหนองฉางแล้วไปรัวยิงใส่บ้าน
ซึ่งเป็นบ้านของอดีตภรรยา โดนอดีตแม่ยายบาดเจ็บสาหัส
ก่อนจะหลบหนีไปนะครับนี่ประดมกำลังปิดล้อมอยู่ค่อนคืนนะฮะ

สุดท้ายก็จับได้นะฮะค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
สพนฉางที่อุทัยธานี
แล้วก็สพเขาบางแกรกด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางอศรักษาดินแดนด้วยนะฮะห้าสิบกว่านาย
ปิดล้อมบ้านพักของคนที่ก่อเหตุ
นี่ฮะเป็นบ้านพักอศในที่ที่ว่าการอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
หลังจากหนีมาอยู่ที่นี่นะครับนายฉลวยกันเจียกันเจียกจรกันเจียกจรนะฮะ
อายุหกสิบสี่ปีเป็นอดีตอศแล้วนะอดีตอศหนองฉางเกษียณอายุไปสี่ปีกว่า
แล้วไปยิงถล่มบ้านอดีตภรรยา กระสุนเนี่ยไปโดนอดีตแม่ยายของเขา
คือนางทองสายสารสุวรรณอายุเจ็ดสิบแปดปี บาดเจ็บสาหัส
นี่ฮะกระสุนนี่เข้าแถวขาซ้าย หลังจากก่อเหตุแล้วนายฉลวยก็หนีมากบดานอยู่ที่บ้านพัก
ในพื้นที่ที่ว่าการอำเภอหนองฉางนะครับ เจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมสามชั่วโมงกว่านะฮะ
กว่าจะได้ตัวออกมาเพราะว่านายฉลวยเองก็โอ้โห เมาเลยนะฮะ เมาสุรานะครับ
ซึ่งเป็นคนที่นายฉลวยเขาเคารพนับถือ มาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมให้นายฉลวยก็เลย ยอมออกมามอบตัว
นี่ ตอนที่ตำรวจคุมตัวนายฉลวยไปสอบปากคำ
นายฉลวยนี่ก้มกราบขอโทษนะฮะ ก้มกราบประหลัดอำเภอหนองฉางเลย
บอกขอโทษที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น
หลังจากก่อเหตุนายฉลวยเอาไปซ่อนไว้ในศาลเจ้าที่
นี่ตรงนี้ฮะถามว่าอาวุธอยู่ไหน
บอกเอามาซ่อนในศาลเจ้าที่ในวัดมะพร้าวสูง
ขโมยมาจากที่ว่าการอำเภอหนองฉางค่ะซึ่งในปืนเนี่ยที่กระสุนปืนเนี่ย
มีคารังเพลิงอยู่หนึ่งนัด อยู่ในแม็กซ์อีกหลายนัด
แล้วมีแมกกาซีนบรรจุกระสุนอีกหนึ่งแม็กซ์ด้วย ทั้งปืนทั้งกระสุนนะครับ
ฉลวยอ้างว่าก่อนเกิดเหตุทะเลาะกับนายเจดที่เป็นญาติของอดีตภรรยานะครับ
แล้วอ้างว่าในเจดจะหยิบปืนที่รถมายิงเขาก่อน
เขาก็เลยโมโหกลับไปที่บ้านพักอศซึ่งอยู่ในที่ที่ว่าการอำเภอ
เพราะว่าเขาเคยเป็นอดีตอศที่นี่เขารู้ทางเข้าออกดีเคยทำงานอยู่ที่นี่มาก่อน
แล้วเอาปืนไปกราดยิงที่บ้านของอดีตภรรยา เพราะว่าโมโห
จากนั้นก็ขี่รถเอาปืนไปซ่อนที่ศาลเจ้าที่ ตั้งใจว่าเดี๋ยวเช้าเนี่ย
เช้าวันนี้เนี่ยก่อเหตุเมื่อวานตอนค่ำตั้งใจว่าตอนเช้าจะเอาปืนไปคืนที่อำเภอแล้วจะมอบตัว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตามมาจับกลุ่มตัวซะก่อน โมโหครับอารมณ์ชั่ววูบ ครับ ถ้าเขาเขาเขาจะไปเอาปืนที่รถมายิงผมก่อน เอ่อคนที่บ้านน่ะที่ว่าหัวโนอะไรใช่ไหม ทีนี้ ผมรีบกลับก่อน ครับผม แล้ว อ๋อใครเนี่ย อ่าครับผม
กลับมาเนี่ย แล้วทำไมถึงตัดสินใจไปเอาปืนที่อำเภอพี่ ก็ ไม่รู้จะไปเอาปืนที่ไหนไงก็คิดไปคิดมาเอ๊ะ จะทำไงดีทำไมทำอย่างนี้มันก็ได้ใจมันก็ทำเลยเนี่ย ฮะ แฟนไม่เกี่ยวแฟนเขา แยกกันเลิกกันแล้ว ทะเลาะกับไอ้ไอ้เกตไอ้คนนี้เนี่ย ทะเลาะกับแฟนใช่ไหมพี่ ทะเลาะกับแฟนใช่ไหม แล้วพี่ทะเลาะกับใครอะ คุณผู้ชมคะพอสอบปากคำตลอดทั้งคืนเนี่ยค่ะตอนเช้าตำรวจสภ.หนองฉางคุมตัวนายฉลวยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

จุดแรกก็คือจุดที่นายฉลวยขี่รถไปริมถนน

กราดยิงจนโดนขาอดีตแม่ยายเจ็บ
แล้วก็เดินไปนั่งที่ข้างเถียงนา
เอาปืนไปซ่อนที่สารเจ้าที่ห่างออกไปสามกิโล
จุดที่สองก็คือที่ว่าการอำเภอหนองฉางนะคะนายฉลวยสารภาพว่าเดินเข้าด้านหลังอำเภอ
อาศัยจังหวะที่อศที่เป็นเวรยามไปอาบน้ำ
เดินไปเปิดประตูเหล็ก ขึ้นไปชั้น สอง ตูงับไว้ พี่หลอย
งัดกุญแจงัดห้องเก็บปืนนะคะ
แล้วก็งัดกุญแจที่ตู้เก็บปืนด้วยนะ
ขโมยปืนออกมาขโมยกระสุนด้วย

ตู้นี้ค่ะเนี่ย
อาศัยจังหวะอศที่เป็นเวรยามไปอาบน้ำ อืม

ว่าเก็บที่ไหนเข้าออกยังไง
จุดสุดท้ายบ้านพักอศในที่ว่าการ อำเภอหนองฉางค่ะ เกินการ แล้วพี่รวย ครับ

ก่อนที่ตำรวจจะมาล้อมจับนะคะ

อืม บอกเป็นมื้อสุดท้าย

เจ้าหน้าที่ก็เอาน้ำให้ดื่ม

บอกว่าไม่ได้ตั้งใจค่ะ ครับ

จะเป็นลมแน่ อ๋อ

เจ็บด้วยไหมคะ ขอโทษ อืมที่มันไปโดนเนอะพี่เนอะ
ไม่ได้ตั้งใจให้โดนแพ้ อืม มันแฉลบไปเองเป็นอุบัติเหตุ อืม
ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมพี่ ครับ ทะเลาะพี่ทะเลาะกับเมียหรือทะเลาะใครพี่
แฟนเก่าแฟนเก่า โอ้โหบอกจะเป็นลมค่ะพี่อุ๋ย
แล้วไปยิงใส่อย่างเงี้ยค่ะ ทีมข่าวไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ ครับ
ที่เกิดเหตุมีบ้านสองหลัง หลังสีชมพูคือบ้านของคนเจ็บอะค่ะ
ที่อยู่กับในเจดที่เป็นคู่อริกับคนก่อเหตุ

รูดูคราบเลือดสิคะอุ้ย

ส่วนบ้านอีกหลังที่อยู่ติดกันคือบ้านของอดีตภรรยามีรอยกระสุนที่ถูกยิงอยู่สองรูนะคะ

นอกจากนี้ก็รถกระบะของในเจดที่จอดหน้าบ้านก็ถูกยิงจนกระจกแตก
มีรูกระสุนประมาณสักแปดรู ได้ โอ้ โห
ดูสิคะรวมกันแล้วกี่รูแล้วเนี่ย
คือผมว่าดูจากวิถีกระสุนเนี่ยอืม
มันสามารถโดนคนแล้วก็ตายได้เลยอะใช่ไหม
ตรงนี้เลยอะพี่อุ๋ย อ่า
รอยที่บ้านรอยที่รถหลายรอยมากนะคะ
ครับ จากการพูดคุยกับในเจดหลานชายคนเจ็บ
แล้วก็เป็นคนที่นายฉลวยตั้งใจไปยิงอะค่ะ
เขาบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนายฉลวยเมาแล้วมาหาเรื่อง
หาว่าเขากับอดีตภรรยาของเขาตีหมาที่เฝ้าบ้านอดีตแม่ยายจนตาย
ก็เลยไล่ให้เขากลับไปอืม
ไปชั่วโมงนึงนายฉลวยโทรมาท้าอีก
ให้ไปยิงกันที่หน้าอำเภอ ครับ
ท้าไปยิงหน้าอำเภอค่ะ
แต่ในเจดบอกผมไม่ไปอะใครจะไปล่ะ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนายฉลวยมาเลย

ต้องตัดขาซ้ายทิ้ง โอ้โห
นี่ค่ะแล้วคนก่อเหตุอ้างว่าอะไรอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจ

กันไปแล้วก็มา เหมือนกับเมื่อวานนี้ ส่วนเรื่องที่ถึงขั้นไปขโมยปืน เอ็ม สิบหก มาจากที่ว่าการอำเภอ อดีตภรรยาบอกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ในอดีตเนี่ยฉลวยเนี่ยตอนที่ยังเป็นอสอยู่ยังไม่เกษียณเนี่ยนะ เคยเอาปืน เอ็ม สิบหก ออกมายิงเล่นมาแล้วนะ เค่ะ พียงแต่ตอนนั้นมันไม่เป็นข่าวไม่

คือคนเมาก็สามารถเข้าไปแล้วก็เนี่ยเปิดตู้แล้วก็เอาปืน เอ็ม สิบหก เอากระสุนเอาแมกกาซีนไปได้อะ ไปยิงถล่มบ้านคนได้อะ ท่านผู้ชมครับวันนี้ปลัดอำเภอหนองฉางนะฮะ ปลัดเสวยท่าเอื้อนะครับ ท่านบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางอำเภอค่ะ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ นะ ได้สั่งตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงละ